ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำหนดกติกาการแข่งขัน
เริ่มตั้งแต่รอบ แปด ทีมสุดท้าย สี่ นัดนะครับ รอบรองชนะเลิศ สอง นัด และรอบชิงชนะเลิศ
โดยจะถูกเรียกใช้โดยผู้ตัดสินใน สี่ กรณีที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงทิศทางของเกม
ก็คือลูกยิงที่ก้ำกึ่งว่าจะเป็นประตูหรือไม่
จังหวะให้หรือไม่ให้จุดโทษการให้ใบแดงโดยตรงและการลงโทษผิดคน
วันที่ หก มกราคมนะครับนัดแรกเจอกับอินเดียเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที